สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคสดชื่นซ่า ยาดมตราโป๊ยเซียน
ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเกมนัดนี้จะมีการคิดคะแนน
ทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสขยับอันดับโลกจากเกมนัดนี้ด้วย
เกมนี้วันที่ สิบ ตุลาคม อากิระนิชิโนะเตรียมจะใช้แมตช์นี้
ก็ได้ส่งจดหมายถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
เพื่อยืนยันว่าเกมนี้นะครับจะได้รับการยกระดับ
และมีการคิดคะแนนเสมือนกับเกมอุ่นเครื่อง
ซึ่งเกมนี้มีผลต่ออันดับโลกของทีมชาติไทยด้วย
ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยชนะมีโอกาสจะทำแต้มเพิ่ม
แล้วก็ขยับอันดับโลกขึ้นไปสูงกว่าที่เป็นอยู่ได้นะครับ
คร่าวเกี่ยวกับเกมการแข่งขันที่จะเจอกับคองโก
ถ้าหากว่าไทยชนะจะได้คะแนนเพิ่ม ห้าจุดแปด คะแนนนะครับ
คะแนนสุทธิก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน
หากกรณีเสมอนะครับทีมชาติไทยจะได้เพิ่มประมาณ ศูนย์จุดแปด คะแนนนะครับ
จะทำให้คะแนนรวมสุทธิไปอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน
และหากว่าแพ้นะครับก็จะลบ สี่จุดสอง คะแนน
รวมคะแนนสุทธิจะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน
เรื่องของคะแนนอาจจะมีความผันผวนเล็กน้อย
เพราะว่าตามกฎก็คืออันดับโลกของเราเป็นรอง
ทางด้านของคองโกนะครับถ้าชนะเนี่ยแต้มมันก็จะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับถ้าเกิดแพ้ก็ลดมานิดหน่อยนะครับ
ก็คือ อุ่นเครื่องเนี่ยจะคูณสิบนะครับ
ส่วนถ้าเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะคูณ ยี่สิบห้า
มันต่างกัน สองจุดห้า เท่านะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของเกมนี้ก็สำคัญ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
แล้วก็คุมทีมซาอุดีอาราเบียตอนนั้น
ชนะทีมชาติไทยทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่แฟนๆชาวไทยก็เชื่อว่าหลายๆคนจำได้

คือเราโดนจุดโทษปริศนาไปนะครับ นะครับ
เกมนั้นทีมชาติไทยแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่ง
ประเดิมในศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีม
ก่อนที่ในเดือนมีนาคมปีถัดมานะครับปี สองพัน
เราจะมาเจอกับซาอุอีกครั้งในแมชนี้
แล้วแมชนี้เราแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามแพ้คาบ้านเลยนะครับ
ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใคร
แต่ว่าต้องดูว่าในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยที่บ้านของเราเนี่ย
ปรับจูนได้หรือยังสำหรับกุญสือรายนี้นะครับ
อีกหนึ่งคนที่หายไปจากทีมชุดนี้ก็คือธิริพันธ์พ่วงจันทร์
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขานะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับมีรายงานว่าทิติพันธ์อาจจะหายทันในเกมสองนัดสำคัญในเดือนพฤศจิกายน
ที่เราจะเจอกับมาเลเซียและเวียดนามในเกมเยือนครับ
ก็เป็นนักเตะที่ใช้พละกำลังเยอะนะครับ
วิ่งตลอดจำกันได้ในเกมนัดเปิดของรอบคันเลือกรอบนี้
ก็เล่นเป็นศูนย์หน้าให้กับทีมชาติไทยนะครับ
ความคืบหน้าการเจ็บของธิติพันธ์นะครับก็
อย่างที่ทราบกันครับว่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาจากเกมที่เจอกับเวียดนามนะครับ
พลาดโอกาสลงเล่น ในเกมต่อมานะครับ
และคาดว่าต้องพักนานถึง แปด สัปดาห์ด้วยกันนะครับ
จากการเช็คอาการของทีมข่าวล่าสุด
พบว่าธิติพันธ์เตรียมกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เริ่มกลับมาวิ่งเบาได้แล้ว
ทำให้แข้งรายนี้มีโอกาสจะติดทีมชาติไทยนะครับ

ซึ่งทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนมาเลเซียและเวียดนาม
วันที่ สิบสี่ กับ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ตามกำหนดคาดว่าธิติพันธ์จะกลับมาสมมุติอีกครั้ง

หลังจากที่พักประมาณ แปด สัปดาห์นะครับ
ก็เป็นสองเกมสำคัญเลยในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ที่เราต้องไปเยือนทั้งมาเลเซียและเวียดนามนะครับ

เราถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ก่อนที่จะเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรส

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะครับ
เริ่มเข้าสัญญา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

แข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์